ไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะมานำเสนอ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาสนใจกัน

มีทั่วทุกหนทุกแห่งแหละ จริงๆว่าแต่ว่าจะเป็นที่ไหนที่ฮือฮากันไปดูที่นี่กันบ้างดีกว่า จริงๆมีทั่วประเทศ
นครสวรรค์คุณผู้ชมที่ตำบลวัดไสนะคะ
ชาวบ้านเขาไปที่วัดบางม่วงเพราะว่าตะเคียนทั้งสองต้นนี้
ชาวบ้านบอกว่ามาให้โชคให้ลาบด้วยนะ
บรรยากาศที่วัดบางม่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม
นะคะมีชาวบ้านมีคนที่เลื่อมสายศรัทธาในต้นตะเคียนเนี่ย
มากราบไหว้มาขอพรมาถูไถมาถ่ายรูปต้นตะเคียนสองต้นนี้
ชาวบ้านเล่าว่าตั้งแต่เจอตะเคียนสองต้นนี้นะก็มีคนโชคดี
เฮ้ย เป็นบังเอิญหรือเปล่าเป็นจังหวะที่มันตรงกันไหมก็ไม่รู้
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าหลังจากอันเชิญมาจากลำน้ำปิงแล้วเอามาไว้ที่วัดเนี่ย
ชาวบ้านหลายคนนะถูกโชคถูกลาบกันใหญ่เลย

อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลจริง
และสิ่งที่แน่นอนก็คือว่าไปร้อยคนไม่ใช่ว่าโชคดีร้อยคนนะคะ

ให้มีอะไรได้ตื่นเต้นบ้างแบบนั้นดีกว่า